ขณะเดียวกันวันนี้เมื่อช่วงบ่ายนะครับ
คุณแม่ของคุณแตงโมก็คือนางพนิดาสุริยุทธโยธิน
ไปที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
เอาหลักฐานต่างไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
บอกว่ามีคนส่งมาให้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของลูกสาว
แล้วก็สงสัยไว้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือ
เรื่องของมีการดื่มวงดื่มวาย
หลักถงหลักฐานอะไรตรงนี้จะสาวถึงไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือที่คุณปอที่เป็นเจ้าของเรือเป็นคนชวนและเป็นหนึ่งในคนขับเรือด้วย
บอกว่าจะมาขอโทษแม่แม่บอกความจริงเขาก็ทักมาแล้ว
ยังไม่ได้กดเข้าไปอ่านนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะครับ คุณแม่ก็เข้าใจที่ตำรวจพูดว่ามันต้อง ทุกถ้าทำงานกับ การยุติธรรมมันต้องมีหลักฐานถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็ตอบไม่ได้ว่า อันนี้จริงหรือเปล่าที่มาฉุดน้องโมที่ว่า ดึงกระชากอะไรเนี่ยที่มากอดมาอะไรเงี้ยนะมาลวนลามน้องโมเนี่ยแหละอะก็คือตำรวจก็บอกว่าก็จะไล่ไล่กันไปตามข้อแต่ละข้อมันมีสิบข้อไหม
ประมาณนั้นนะก็จะไล่สอบกันไปตามข้อเลย

คุณคิดว่าคุณเชื่ออะไรได้เหรอคะ?
ฮะคุณคุณเชื่อคำโกหกของคุณได้ไหมของคนอื่นได้ไหม

ทุ่มน้องโมมีความสุขเคลิ้มได้อารมณ์ละได้อารมณ์ละ
แล้วคนอื่นที่ดื่มวายผู้ชาย สามคนดื่มวายหรือเปล่า
วายมันก็ สาดกระเซ็นอยู่ในเรือถูกไหมคะ
วายเนี่ยกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อมีการยื้อแย่งกัน
เพราะปกติไวน์เนี่ยมันต้องค่อยๆริน ใช่ไหมคะ
ถ้าหลังจากนี้เนี่ย มีการ ฉุดกระชากลากถูหรือลวนลามเนี่ย
ก็ต้องเป็นหลังจากนี้ หลังจากสองทุ่มนี้แหละ
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าที่คนบนเรือบอกว่าเนี่ย
คุณแตงโมยังร้องเพลงแล้วมีความสุขอยู่เลย
คุณแม่บอกว่าก็มันเป็นก่อนเกิดเหตุตั้งชั่วโมงสองชั่วโมง

มันมีอยู่กรณีหนึ่งก็คือ
ที่คุณแม่ของคุณตังโมเอาหลักฐานไปให้ตำรวจ
มีแฟ้มสีม่วงผูกโบสีดำ

ล่าสุดเราถามไปยังคุณแม่ของคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณแม่บอกว่า

เป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่คอนโดเดียวกัน
ซึ่งเขาจะสติไม่ค่อยดีหน่อย
ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายกว่านั้นหรือยังไร
เดี๋ยวฟังคุณแม่ดูนะฮะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเป็นคนในคอนโดเดียวกับคุณแม่เลยใช่ไหมคะแล้วแล้วคุณแม่ได้
เขาตอนไหนคะคุณแม่ เจอแล้วค่ะเจอแล้วเขาบอกเขาเองเขาเขาเขาบอกเขาทำเองเขา
เป็นห่วงน้องโมเขาสงสารคุณแม่ อืม

เขาเขาเดินมาบอกคุณแม่
เองเลยใช่ไหมคะ เคาะห้องคุยคือเราจะ

ใช่ใช่ทีนี้ตอนที่เขาเอามาเสียบเนี่ยเขาไม่ได้บอก

นี่แหละในเพลงมันมีชื่อ ชื่อเพลงหา คำว่าหาก็คือหมายถึงว่าให้หาน้องโม ตอนตอนที่เขาเขียนเนี่ยที่เขาเขียน
ยังหาน้องโมไม่เจอ

คุณแม่บอกว่าก็มีคนส่งมาให้จากโลกโซเชียลเหมือนกัน

ผมว่าตำรวจเนี่ยคงจะมุ่งไปทางนี้มากกว่า

แล้วก็ปากคำของทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือนะฮะ
นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ